แต่มีข้อแม้นะคะว่าถ้าเกิดพี่อุ๋ยจะไปดูที่เนี่ย

เวลาถ้าเกิดว่าจะไปให้พวงมาลัยคล้องพวงมาลัยเนี่ย
พี่ต้องปีนรถกระเช้าไปเพราะสูงเท่ากับตึกห้าชั้นนะคะ
นี่เวทีเหรอ จริงเป็นเวทีเป็นเวทีร้างค่ะ
ยิ้มหา บอกทิศทางทางเดินไอ้กับเขา ฮักกันมาแต่นานนานลำบากเหลือเกินหากน้องจะเดินไปแย่งมา ลูกไง มันมา สุขใจที่น้องไม่รอ ทุกคืนนอน
น้องนี่นอนอนกอดแต่หมอนน้องนี่นอนอนกอดแต่หมอน
เสียดายมากคุณผู้ชมไม่ได้เห็นจังหวะที่พี่อุ๋ยโยกตัว
เวทีหมอลำ ไม่ใช่เวทีหมอลำตรงไหนเอาปากกามาวง
นี่ระเบียงคอนโดนี่ ใช่ไหม คอนโดร้างใช่ค่ะ ตรงนี้เป็นตึกร้างค่ะพี่อุ๋ยถึงบอก
คอนโดร้างสูงสักประมาณห้าชั้น ค่ะ ห้าชั้น
แล้วยังไง ชั้นสามชั้นสี่นั่นแหละค่ะเป็นเวทีหมอลำนะฮะนี่
สนุกสนานกันใหญ่เลยนะคะ ก็มีการประดับตกแต่งไฟเหมือนเวทีทั่วไปเลย
ส่วนด้านล่างเห็นไหมคะก็มีนักท่องเที่ยวชาวบ้านแล้วก็คนที่สัญจรผ่านไปมาเนี่ย
จอดรถดูมีการถ่ายรูปถ่ายคลิปกันไปนะคะแต่ ทุกคนบอกว่าปวดอะปวดอะไร
ทำไมฮะ อ๋อเมื่อยคอ ปวดคอ ปวดคอเมื่อยคอต้องแหงนคอขึ้นไปดูนะคะ จนเมื่อยเลยนะคะ ครับ
แต่เมื่อยังไงก็ยอมเพราะ สาวหมอลำสวยมาก อันนี้ชัดเลยค่ะ โอ้นี่นี่ถ้ามองมุมนี้จะชัดเลย
คือนักร้องก็อยู่ระเบียงหนึ่งห้องหนึ่งหางเครื่องก็อยู่ห้องหนึ่งเครื่องหนึ่งระเบียงหนึ่ง
ค่ะ คือที่มาที่ไปเนี่ยก็คือว่าเขามีงานเทศกาลอาหารที่จังหวัดสกลนคร
ใช่ แต่ทีนี้ก็อย่างที่ทราบการจัดงานต่างๆการจัดคอนเสิร์ตจัดเวทีเนี่ย
เขาต้อง New Normal คณะหมอลำคณะนี้ก็เลยแบบเอ๊ะเอา New Normal แบบไหนดี ค่ะ
ต้องห่างกันแบบนี้ห่างพอไหมคะแบบนี้ อย่างเงี้ย โอ้โห social distancing
ใช่ นะเว้นระยะห่างแบบอันนี้ห่างมากเลย ห่างมากกอไก่ล้านตัว
แต่ถือว่าเป็นไอเดียที่สร้างสรรค์พอสมควรเลยนะ เพราะว่าคอนโดนี้ร้างอยู่แล้ว ใช่ค่ะ
ก็เลยตัดสินใจเอามาเป็นเวทีหมอลำเลย นี่เห็นไหม อ่า แต่แต่ชาวเน็ตบอกว่าเอ๊ะ
แล้วเวลาถ้าจะไปจับมือหรือจะไปคล้องพวงมาลัยจะทำยังไงคะพี่อุ๋ย
ทำยังไงดีฮะ อันนี้เขาคงแซวกันขำ รถกระเช้าค่ะ แซวกันขำๆนะคะ
คุณผู้ชมเพราะฉะนั้นแล้วหลายคนก็บอกว่าชื่นชมในไอเดียความคิดสร้างสรรค์
แต่บางคนก็บอกว่าเออก็ดูแล้วก็หลอนดี ใช่ค่ะ เพราะเป็นคอนโดร้าง
แต่มันมีภาพตอนกลางวันด้วยนะคะอยากให้ดูภาพตอนกลางวันด้วยค่ะ
นี่นะครับวันนี้สถานที่ที่เรามาร้องเพลง ร้องเพลงครับ
ผมก็นึกว่าจะเป็นเวทีอย่างดีนะครับอันนี้งานอะไรไม่รู้
เนี่ยนะครับว่าจ้างให้มาร้องเพลง
โอ้ ผมนี่หลอนเลยครับ

มาร้องเพลงจริงนะครับไม่ได้โกหกนะครับ
ด้านหน้านี่สนุกสนานสวยงามไฟเฟย์นี่แบบ
เบื้องหลังก็จะประมาณนี้นะคะ ด้านหลังอย่างนี้
เพราะนี่คือคอนโดร้างใช่ค่ะ
แต่น้องเขาร้องกันแบบสนุกแล้วก็น่ารัก ใช่ไหม จัดเต็ม สนุก นะ
พี่อุ๋ยอยากจะให้ติ๊บน้องบ้างไหมคะ?
อยากไปดูเลยเนี่ย อยากไปดูเลย
เห็นไหมอ่านี่ฮะ เสียงเพราะด้วยนะคะ
เพลินวันนี้เราได้ติดต่อจะไปพูดคุยกับหมอลำคณะนี้แล้ว นะฮะ ค่ะ
ติดงานอยู่พอดี เดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะได้พูดคุยได้เจอกัน
สุดยอดจริง นะฮะในยุคสมัยแบบนี้มันก็ต้องปรับตัวกันนะเนาะ ค่ะ ค่ะ